อุลติภีมเพราะโอนมีเด็กอ่อน
ช่วงสุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่องในวันนี้

ที่สุดในสามโลกเลยทีเดียวค่ะ

ก๋วยเตี๋ยว ซึ่งนอกจากจะมีหุ่นแซ่บๆแบบนี้แล้ว ยังมีฝีมือในการปรุงก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่แซ่บไม่แพ้กันอีกด้วย ตอนนี้สาวๆคงอยากจะเห็นหุ่น และหน้าตาพ่อค้า เอ้ยไม่ใช่สิคะ อยากจะเห็นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวกันแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นรีบตามคุณน็อตไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสาวๆ เอาเล
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ เตี๋ยวจ๊าด เตี๋ยวจ๊าดลำบึกนะครับผมเดี๋ยวก่อนหน้านี้นี่จริงๆแล้วอาชีพหลักเนี่ยก็คือ เป็น เป็น เทรนเนอร์ เดินแบบที่ไหนบ้าง เป็น เทรนเนอร์ ด้วย ครับแล้วก็เมื่อก่อนก็เป็นนายแบบด้วย ก็เมื่อก่อนแรกๆตอนนานแล้วครับพอตัวใหญ่ขึ้นก็ไม่ได้รับงาน เพราะมัน มัน เออไม่มีเสื้อผ้า ให้ใส่ เล่นกล้ามมากี่ปีครับมึงตัวใหญ่ขนาดนี้ห้าหกปีแล้วเป็นเทรนเนอร์มากี่ปีละ เป็นสองปีแล้วจากเทรนเนอร์ ครับ ประมาณก็ห้าหกปีแล้วครับตอนนี้ ครับ เทรนเนอร์สองปีครับ ครับ

ช่วยหัวใจกันสักหน่อยเห็นแล้วก็แบบอยากจะลองชิมเจ้าของ
ชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำของที่ร้านเตี๋ยวจาร์ดนี้ซะเหลือเกิน
ไหนคะใส่อะไรลงไปบ้างเล่าให้เราฟังหน่อยสิคะพี่เอ็กซ์ค่ะ
บุกเข้ามาในครัวนะครับเรามาดูเมนูกันบ้างว่ามีเมนูอะไรบ้างนะฮะ
ตอนนี้ทั้งร้านมีแค่สี่เมนู มีเมนูอะไรบ้างครับ ใช่ครับ อกไก่
ครับ ภูเขาไฟหมูสับครับต้มยำทะเล ต้มยำอกไก่ ต้มยำทะเล
ต้มยำ ต้มยำหมูสับเห็นว่าเอาความรู้ของการเป็นเทรนเนอร์เนี่ยมาใส่ในเมนูอาหารด้วย
มาดูส่วนผสมนี้บ้างมีน้ำตาล เครื่องต้มยำ น้ำพริกเผา ขี้หนู น้ำปลามะนาวแค่นั้นขอดูในน้ำซุปได้ไหมน้ำซุปมีอะไร ครับ ผักชีฝรั่งครับ พริกขี้หนู น้ำปลา
โอ้โหร้อนเลยน้ำซุปข้างในเราใส่อะไรบ้างครับตัวน้ำซุป
น้ำตาลกรวดซีอิ๊วขาวแล้วก็รากผักชี

เอาบะหมี่ต้มยำอกไก่หนึ่งที่

เห็นพี่เอ็กซ์ของเราทำก๋วยเตี๋ยวได้คล่องแคล่วแบบนี้เนี่ย
เขาไม่ได้ไปเรียนมาจากที่ไหนหรอกค่ะ
แต่อาศัยการเรียนรู้วิธีการลวกก๋วยเตี๋ยวมาจากในอินเตอร์เน็ต
ดูจากคลิปต่างว่าเขาทำกันยังไง

ฝึกฝนเรื่อยมาจนตอนนี้เนี่ยก็คล่องแคล่วอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ว่าแต่กล้ามแน่นๆแบบนี้เนี่ยจะทำให้
มาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ เอาละครับตอนนี้ก็พร้อม

เตี๋ยวนักกล้ามนะฮะกับอกไก่นี่อกไก่อกไก่นี่ที่มีประโยชน์ต่อนักกล้ามของเรา

จี๊ดจ๊าด เหมาะสมกับชื่อร้านจริงเตี๋ยวจ๊าดชิมหน่อยชิมหน่อย อืม จัดจ้านจริง
เผ็ด เปรี้ยว มันหวาน

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจานนี้นี่มีทั้งหมดกี่แครอรี่นะ
ครับ ไก่ทั้งหมดตอนนี้เราให้เท่ากี่กรัม

ไข่หนึ่งฟองให้โปรตีนสี่กรัมถ้ารวมไข่แดงเป็นเจ็ดกรัมโปรตีน

เกือบร้อยแคลครับก็ตีชามนี้นะครับประมาณเกือบสองร้อยแคล
ก็คือเราสามารถที่จะเซ็ตเมนูสำหรับคนเล่นกล้ามได้เลย ได้ได้ มาที่นี่
นอกจากได้กินอาหารอร่อยแล้วให้คำปรึกษาด้านการออกกำลังกายด้วย

ถามเรื่องของการจะเป็นนักกล้ามที่ดี

ได้ยินมาว่าอาหารนี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ใช่

เริ่มแรกจากคนเล่นกล้ามนะ ถ้าเป็นหุ่น body ปกติ

เราก็ต้องเลือกกินแล้ว อืม

มื้อเช้าจะเป็นไข่ไข่ขาวสิบใบ

มื้อกลางวันก็เป็นเมนูอกไก่หมดเลยตัว

กว่าจะได้ที่มาของกล้ามแบบนี้มันก็
ต้องใช้ความมานะสาหะกับการมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ระหว่างความรับผิดชอบกับร้านก๋วยเตี๋ยวกับความรับผิดชอบต่อร่างกายตัวเองอะไรมันหนักกัน

สองเดือนแล้วผลตอบรับวันนี้ภูมิใจพอใจแค่ไหน

ก็คือชอบทั้งสองอย่างก็พยายามจะทำควบคู่ไปให้ดีที่สุด

ถ้าวิ่งเส้นข้างหลังมรังสิตนี่เจอแน่นอน

ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารของพี่เขาก็เตี๋ยวจาร์ดได้นะ

อยากให้เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวนี่ทำไงเตี๋ยวจ๊าดได้เหมือนกัน

การออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในวันนี้ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าที่มาของความสำเร็จของเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทั้งสี่ร้านในวันนี้ไม่ได้มาจากหน้าตาที่หล่อสวยของเขาและเธอเท่านั้นนะคะ
แต่มันเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ขยัน แล้วก็การรักษามาตรฐานของรสชาติความอร่อยให้คงอยู่เสมอ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่มัดใจให้ลูกค้ากลับมาทานที่ร้านของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ
เป็นที่ตลาดไหนมีเมนูอะไรน่าสนใจเตรียมตัวรอชมพร้อมกันสัปดาห์หน้าจ้า